ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะที่สุราษฎร์ธานีนะครับเหตุอุกอาจเหลือเกินนะครับ มีหญิงวัย สี่สิบห้า ปีคนหนึ่งเธอบอกเธออยู่ในบ้าน นะแล้วอยู่ดีๆคนร้ายเนี่ยมาเรียกพอเดินออกมาถูกยิงนี่เจ็บสาหัสอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ คนร้ายนี่หลบหนีไปนะฮะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ คนที่ถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสชื่อนางจินตนาสุวรรณโชติอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับสภ.กาญจนดิษฐ์มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
นี่ก็มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล กระสุนเนี่ยที่ถูกยิงเข้าไปเข้าแขนซ้ายเข้าขาซ้ายด้วย นี่นอนบาดเจ็บอยู่ที่หน้าบ้านนะฮะ คนเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุอยู่ในบ้าน มีคนมาเรียกนะที่หน้าบ้านก็เดินออกมาพอเดินออกมาคนร้ายเนี่ยใช้ปืนชักขึ้นมายิงใส่เลยนะครับ ยิงเสร็จแล้วก็พากันหลบหนีไปโชคดีมากคือกระสุนเนี่ยเข้าไม่โดนจุดสำคัญ เข้าที่แขนกับที่ขา
ตัว แต่ก็เจ็บหนักนั่นแหละ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ อยู่ที่บ้านคลองไฮตำบลช้างซ้าย
อำเภอกาญจนดิษฐ์สวัสดิ์จังหวัดสุราธานี บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านชั้นเดียว อยู่ติดกับสวนยางพารา ยังมีคราบเลือดติดอยู่ที่พื้นที่หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ไม่มีใครอยู่ฮะเพราะว่าเจ้าของบ้านคนเจ็บคุณจินตนาเนี่ยยังอยู่โรงพยาบาล
รักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลเราก็เลยวีดีโอคอลไปหา
บอกว่าคืนเกิดเหตุคือเมื่อคืนนี้
ตัวเธอตัวลูกสาวด้วยแล้วก็มีลูกเลี้ยงอีกคนนึง
แล้วก็มีเพื่อนด้วยอยู่ในบ้านกัน
สักประมาณสามทุ่ม คุณจินตนาบอกได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ผ่านบ้านไป
จากนั้นก็เป็นเสียงขี่วนมาจอดที่ข้างบ้าน
แล้วบีบแร่เหมือนกับมาเรียก เธอก็เดินออกมาดู
เห็นผู้ชายกับผู้หญิงอยู่บนรถจักรยานยนต์
ผู้ชายใส่เสื้อสีดำกางเกงสามส่วน
ผู้หญิงใส่เสื้อสีเหลืองเหลืองน้ำตาลกางเกงเนี่ยไม่ทันสังเกต
แต่ก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนะเหมือนกับจะไปกรีดยางกันหรือเปล่า
พอเธอเดินออกมาดูอยู่อยู่คนร้ายเนี่ย
ชักปืนมายิงใส่หนึ่งนัดโดนเข้าที่แขน
เธอก็วิ่งหนี คนร้ายยังยิงใส่อีกสามนัด
นี่ฮะเข้าขาซ้ายเลยไปอีกแล้วก็หลบหนีไปเธอพอถูกยิงเธอก็เรียกลูกลูกก็เรียกกู้ภัยให้มาช่วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอบอกว่าเธอไม่รู้เหมือนกันว่าใครมายิง
ยืนยันว่าไม่มีศัตรูที่ไหน
ทีนี้มันมีข่าวว่าเออมันมีเรื่องยาเสพติดอะไรหรือเปล่า
หรือมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวอะไรหรือเปล่า
คุณจินตนายืนยันกับเรานะครับว่า
เรื่องยาเสพติดไม่ใช่แน่ที่ผ่านมาสามีของเธอเนี่ย
เคยถูกตำรวจจับเรื่องยาเสพติด
แต่ตัวเธอไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ถ้าจะมีก็คือเรื่องที่ก่อนหน้านี้เธอเคยไปอยู่ในสวนยางพารากับผู้ชายคนนึง
แล้วแฟนของผู้ชายคนนั้นเนี่ยอาจจะมาหึงหวงเธอหรือเปล่า
เหลืองแบบผู้หญิงมาเห็น ว่า ถึงแฟนจะโดนยาเสพติดก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องนี้หรอก พี่ พี่รับประกันได้ เพราะว่า อืมเพราะว่า เห็น เพราะว่า ไม่เลยอะเพราะพี่ก็ไม่รู้แบบ ขายง
ขาใหญ่อะไรยังไม่เคยไม่เคยไปผิดขาใครหรอกเรื่องยาเสพติดนะก็เดินไปเพราะว่ารับกิ่งเรียนนิดเดียวอะ ก็ชักปืนยิงเลย

ก็หันหลังวิ่งวิ่งมันก็ยิงซ้ำ แล้วเขายิง

คุณพ่อของคนเจ็บนะครับ บอกกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราที่
ลงพื้นที่ไปนี่ฮะคุณพ่ออายุเจ็ดสิบสามแล้ว ชื่อคุณพ่ออารี บอกว่าตอน
นี่เป็นห่วงลูกสาวมากไม่รู้เหมือนกันว่าคนร้ายที่มายิงลูก
สาวเนี่ยเป็นใครแล้วมายิงทำไม จะเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดหรือ
เปล่าพ่อก็ไม่รู้ คือทางสามีลูกสาวเนี่ยเคยมีประวัติยุ่งเกี่ยว
กับยาเสพติด แต่ลูกสาวบอกว่าไม่เคยยุ่งถ้าจะมีปัญหาอาจจะเป็น
เรื่องความเข้าใจผิดเรื่องชู้สาวอะไรหรือเปล่า เพราะคนที่ลั่น

ครับมือง่วงพัวแบบนั้นนะ แกว่าไอ้พัวมันมาอยู่กับลูกสาวของพ่อนะ แกมาอยู่ ยังไงครับ

แต่นี่ก็มาได้รู้เรื่องเลยมันก็งบอยู่ติดเตียง

ส่วนชาวบ้านในระแวกนะครับบอกว่า
มันก็อาจจะมาจากยาเสพติดหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นคนขี่จักรยานยนต์
เนี่ยมาดูลาดเหลาเนี่ยเหมือนกับมาดูลาดเหลาเนี่ยสองสามวันติดกัน

แล้วเคยเห็นคนเจ็บคุยโทรศัพท์ในสวนยางพารา
เหมือนกับเคลียร์เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง อืม
สุดท้ายก็เมื่อวานถูกยิงตอนค่ำนะครับ
นักงานสอบสวนสพกาญจนดิตบอกว่า
ต้องสอบสวนขยายผลต่อไปนะครับ

คือหนึ่งก็คือเรื่องของยาเสพติด
ส่วนอีกเรื่องคือเรื่องของปัญหาทางด้านชู้สาว

แล้วก็สอบปากคำขยายผลกันต่อไป
แต่ก็พอจะรู้ตัวบุคคลต้องสงสัยแล้ว
ขี่จักรยานยนต์มายิงเขาเมื่อวานนี้